มาดูกันต่อข่าวนี้นะคะปกติเนี่ยถัดจากวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกปุ๊บนะคะ
ต้องมารายงานข่าวแล้ววันนี้นะคะขอดีใจกับคนดวงเฮง
กระเป๋าตุงมากมายหลายท่านดาราคนนั้นคนนี้แต่ว่างวดนี้นะคะรวบรวมมาเลยค่ะ
เป็นสาราเลยค่ะสาราคนเศร้าค่ะชวดลอตเตอรี่กันนะคะ
เริ่มจากคนแรกเลยค่ะพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐค่ะนี่แกก็ลุ้นกันมากนะคุณผู้ชมนะคะ
งวดนี้เอาซะหน่อยค่ะเพื่อมีดวงกับเขาค่ะช่วงระหว่างที่มีการถ่ายทอดสดการออกสลากนั้น
พี่ตุ๊กกี้ก็ถึงกับคุกเข่าสิบมือพนม เปิดมือถือลุ้นแต่

ประกาศเสร็จพอเขาหมุนติ้วเสร็จผลที่ออกมา

มาค่ะทุกคนมากินตำลอตเตอรี่กันค่ะ

ตเตอรี่ซั่วลอตเตอรี่ น่ารักทีเดียวนะ คือมันเจ็บใจ
กี้บอกมันเจ็บใจครั้งอีหลี

แต่ว่าแกไม่ได้กินจริงนะเป็นกิมมิคกิมมิคขำๆไปนะคะ

คนนี้แม่ฮายของดิฉันเจ็บหนักอีกแล้ว

พี่ฮายบอกปวดร้าวมากรอบนี้นะคะโดนกินเป็นกอง

พี่ฮายซื้อขนาดนี้นี่เขาอาชีพเสริมขายลอตเตอรี่หรือเปล่า
แกบอกโอ้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวไปฟังแม่แม่บ่นพี่ไฮอีกทีอะตัดไปเลยค่ะ ได้มาหน่อยนึง สามใบสี่ใบ ห้าใบแค่เนี้ยไม่คุ้ม
แล้วนี่ซื้อขนาดเนี้ย และแม่ฝากถึงรัฐบาล

เลยดีกว่า อืม เอางั้นเหรอ แม่ก็พูดด้วยความจริงใจอะเนาะ แม่บอกว่ามึงไม่ต้องฝากหรอก
แต่เอาจริง พี่แจ๊คคือที่เขาถูกเนี่ยเขาถูกเยอะเหมือนกันนะศูนย์หนึ่งแปดเนี่ยสามตัวหน้าเนี่ย ซื้อดีกว่า
ไม่แต่ทำไมตาตาไวขนาดนี้
ไม่ใช่ตาไวทำไมเธอคำนวณไวขนาดนี้
ก็ดูไว้ว่าพี่ไทยเขาถูกเท่าไหร่แต่แสดงว่าเขาถูก
ถูกสองหมื่นถ้าได้ไม่คุ้มทุนต้องมากกว่าสอง
ไม่ได้กล้าไม่ได้ซื้อเลยไม่กล้าออก จากบ้านไปซื้อเออนะคะ

ฟังเพลงนี้ปลอบใจไปเลยจ้า ถึงหวยแดกก็เต็มใจให้แดก ไม่เห็นแปลกโดนแดกประจำ ไม่ เห็นแปลกโดนแดกประจำ ขอนะ ขอคลิป นี้เอาไว้ทุกงวด ทุกงวดหลัง ออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลขอฟังสุด ยอดเออ
เพลงนี้มันจะทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะจ๊ะทุกคน
โดนแหลกทุกงวดเลย คือเรา

พวกเราคือนักสู้คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าถ้าสู้ไม่ไหวช่วงนี้พักก่อนก็ได้ใจ